คุณผู้ชมครับเรื่องของมาตรการในการป้องกัน
แต่ละจังหวัดเขาจะมีความเข้มข้นมากน้อยแตกต่างกันไป

จังหวัดของเขาก็คือคนจะเข้าคนจะออกโดยเฉพาะคนบุรีรำของเขาเองเนี่ยในพื้นที่จังหวัดเนี่ยต้องผ่านการตรวจสอบว่าคุณปลอดจากเชื้อโรคโควิด สิบเก้า อะไรหรือเปล่า ยิ่งถ้ามาจาก ค่ะ
ที่อื่นแล้วกลับมาบ้านเกิดก็ต้องตรวจกักตัว

เขาจะได้สติ๊กเกอร์ดวงหนึ่งติดอยู่ที่บัตรประชาชน
เพื่อรู้ว่าผ่านการตรวจสอบคัดกรองเรียบร้อยแล้ว

จะไปเข้าห้างจะไปพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้

ใช่ว่าคุณมีสติ๊กเกอร์นี้อยู่ไม่งั้นเขาไม่ให้คุณเข้า
นี่คือมาตรฐานของจังหวัดบุรีรำนะฮะ
แต่ปรากฏว่ามีรถยนต์เป็นรถเก๋งยาริสสีดำคันหนึ่ง
เขาขับไปจะเข้าห้างแต่เข้าไม่ได้
เพราะคนในรถไม่มีสติ๊กเกอร์บุรีรำเฮลตี้
โอ้โหออกมานี่โมโหฮะโมโหแล้วก็คนที่นั่งเบาะหลังนะ

แล้วก็เอาปืนออกมายิงขึ้นฟ้าไปสองนัด
โอ้โห ค่ะ เปรี้ยงเปรี้ยง แล้วก็ขับรถไป
นี่ฮะสิบสี่นาฬิกาเมื่อวานนี้นะครับสิบสี่นาฬิกา
สี่แยกหนองเกาะเขตเทศบาลสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีลำ
สุดท้ายแล้วไม่รอดหรอกฮะ กล้องหน้ารถกล้องรถคันอื่น
กล้องวงจรปิดตามถนนเยอะแยะไปหมด คือคนเขาเห็นเขาก็ตกใจ ค่ะ
ใช่ เฮ้ยคุณมายิงปืนอะไรแถวนี้นะฮะตำรวจเขาไล่ตามจนได้นะครับ
สำหรับรถคันนี้นะครับข้างหลังเนี่ยไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนติดนะ
แต่ข้างหน้าเนี่ยมีอืมอ่าเขาก็ตามได้อ่าแล้วแผ่นป้ายทะเบียนหลังนี่ก็
วางอยู่ในรถนั่นแหละนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนก็กไก่
บใบไม้เจ็ดห้าสองเจ็ดลบบุรีนะครับสองคนที่อยู่ในรถเนี่ย
มีนายสิทธิชัยช่างวัดดีอายุ๓๕กับนายทรงเผ่าคำผาอายุ๓๑
ทั้งคู่เป็นชาวอุทัยธานีตอนนี้ถูกควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
นายสิทธิชัยคนขับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมากันสามคน
จะมาหาเพื่อนที่อำเภอสตึกตอนนั้นต้องการแวะเข้าห้าง
แต่พอไปถึงพนักงานของห้างที่อยู่หน้าห้างเขาไม่ให้เข้า
แสดงถึง ความไม่ปลอดภัยไม่ได้ปลอดโรคโควิดสิบเก้าแบบที่ชาวบุรีรำเขามี
นายสิทธิชัยบอกว่าด้วยความเซ็งก็เลยขับรถกลับก็ได้
พอขับรถออกมามาจอดติดไฟแดงนายทรงเผ่ายังฉุนไม่หายฮะนั่งอยู่เบาะหลัง
ก็เลยคว้าปืนแก๊ปเขาบอกว่าเป็นปืนแก๊ปเด็กเล่นนะ
เอามาเปิดกระจกแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าไปสองนัดแล้วก็ขับรถกลับบ้าน ตามปกติ
แล้วเช้าวันนี้ก็ออกจากบ้านมาที่สตึกอีกครั้งหนึ่งจะมาหาเพื่อน แล้วก็ถูกจับนะฮะ

มาเมื่อวาน โอ้เพิ่งซื้อมา ครับ
เลยลองเลยเนาะ แม่

คือไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะยิงปืนขึ้นฟ้ากลางถนนเลยนะคะกลางแยกอะ ถูกต้อง
เนี่ยฮะปืนแก๊ปเด็กเล่นเนี่ยนะเวลายิงมันเสียงดังแหละ

ถูกต้องใครจะไปรู้ว่าของจริงของปลอม
แก๊ปไม่แก๊ปเขาจะไปรู้ได้ยังไงนะครับ
ตำรวจไปตรวจคนที่บ้านต่อไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
แจ้งข้อหาคือทำให้เกิดเสียงหรือกระทำความอื้ออึง
โดยไม่มีเหตุอันควร กระทำให้ประชาชนตกใจนะฮะ

ทั้งคู่ก็บอกว่าผมทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการกันครับ

นะฮะอันนี้เขาบอกนะผมไม่ได้บอกนะ
เขาบอกว่าอย่าเอาพวกผมเป็นเยี่ยงอย่างนะฮะ